เล่าสู่กันฟัง

เล่าสู่กันฟังมาเจอคุณผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ

กับเรื่องที่เรานำมาเล่าให้ฟังนะครับ
เพราะวันนี้พาไปเที่ยวทั่วถิ่นไทยเลย

จะมีความสุขจะฟินจริงนะฮะ
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลแห่งการเดินทางและการท่องเที่ยว
หลายคนบอกโอ้โหแทบจะอดใจไม่ไหวแล้ว

รอสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเรามีสารที่แนะนำกันนะครับ
แต่ว่าจะไปเที่ยวไหนเตือนภัยกันด้วย
ป้องกันเรื่องของอุบัติเหตุขับรถต้องไม่ประมาทนะครับ

เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าโอ้โหอยู่มาชนกันดื้อเลย
เพราะต่างฝ่ายต่างไม่ดูถนนเลย
เป็นอย่างไรให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์กันด้วยนะครับ
นี่ฮะก็ถือว่าเป็นนาทีชีวิตก็ว่าได้นะฮะ
แม้ต่างฝ่ายจะมาไม่เร็ว
แต่สุดท้ายมาบวกมาเจอกันตรงกลางสี่แยกตรงนี้นะครับ
เหตุที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นกลางสี่แยกวัดใจบนถนนปัธมานนท์
ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
รถจักรยานยนต์และรถยนต์อเนกประสงค์ฟอร์จูเนอร์
ขับมาถึงสี่แยกโอ้โหต่างคนต่างพุ่งตรงข้ามแยก
โดยไม่มีใครมองไม่มีใครชะลอจริงนะฮะ
คนขับรถจักรยานยนต์ก็คือคุณเฉลิมอายุห้าสิบแปดปีแล้ว
ส่วนคนขับรถฟอร์จูเนอร์นะครับก็คือคุณสมศักดิ์อายุเจ็ดสิบปีแล้ว
ทั้งคุณตาและคุณลุงมาบวกกันตรงกลางแยกพอดี
ผลก็คือรถจักรยานยนต์พุ่งชนบริเวณกันชนด้านหน้าของรถฟอร์จูเนอร์
ยุบเลยล่ะครับส่วนรถจักรยานยนต์ก็ล้มลง
แล้วก็ติดคาล้อหน้ารถฟอร์จูเนอร์
โดยคุณลุงเฉลิมคนขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
มีแผลถลอกฟกช้ำบริเวณหน้าอก
ส่วนคุณตาสมศักดิ์ไม่เป็นอะไรปลอดภัยดีนะครับ
จากคลิปที่ดูไปก็คงเห็นแล้วว่า
ถ้าต่างฝ่ายต่างมองรถมองถนนชะลอกันสักนิดหนึ่ง
ก่อนจะตัดสินใจข้ามแยกแบบนี้ก็จะไม่เกิดเหตุการณ์นะครับ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าโรงเรียนเลย
รถรับส่งนักเรียนกำลังจะเลี้ยวเข้าโรงเรียน
ปรากฏว่าเจอรถบรรทุกอ้อยมาชนท้าย
งานนี้เรียกว่าเทกระจาดเด็กนักเรียนจริงนะครับ
แม้ว่าจะไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่รุนแรง
แต่ก็ทำให้เด็กนั้นบาดเจ็บไปแปดคนนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนทางหลวงสายสิบเอ็ดสากเหล็กเขาทราย
ที่อำเภอวังทรายภูลจังหวัดพิจิตรนะครับ
รถกระบะรับส่งนักเรียนบรรทุกนักเรียนมากว่าสิบคน
กำลังจะเลี้ยวเข้าโรงเรียนวังทรายภูลวิทยา
ปรากฏว่าอยู่มีรถบรรทุกอ้อยเป็นรถหกล้อ
พุ่งมาชนท้ายฮะเสยท้ายเต็มแบบนี้
นักเรียนหลายคนกระเด็นตกลงไปที่พื้นถนน
นักเรียนบางคนก็ลุกขึ้นมาได้นะฮะ
แต่ก็มีนักเรียนแปดคนที่ได้รับบาดเจ็บ
จนต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลอำเภอวังสายภูนต่อไปนะครับ
ส่วนคนขับรถรับส่งนักเรียนก็คือคุณตาวิทย์อายุเจ็ดสิบสองปี

ทางด้านของคนขับรถบรรทุกอ้อยก็คือ
นายประนอมอายุหกสิบสี่ปีนะฮะ
ประนอมก็บอกว่าพอรถวิ่งมาถึงหน้าโรงเรียน
โอ้โหรถบรรทุกอ้อยของผมเนี่ย

เหยียบไม่อยู่หยุดไม่อยู่จริง
เหยียบเบรกแล้วเหยียบเบรกอีกมันเอาไม่อยู่จริง
ท้ายที่สุดก็พุ่งเข้าชนใส่รถนักเรียน
ก็นี่เป็นเหตุการณ์ที่ต้องเตือนกันเป็นอุทาหรณ์เหมือนกันนะครับ
เรื่องของการตรวจสอบสภาพรถของตัวเองนะฮะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นรถใหญ่ครับคุณผู้ชม

ที่ทำให้คนขับรถใหญ่คันนี้เสียชีวิต

เมื่อรถใหญ่ขับพุ่งตรงมา
แล้วท้ายสุดอัดกำแพงแบบเต็มแรงนะฮะ

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณหลังปั๊มน้ำมันปตทบายพาส
เส้นวัดท่าอิดที่ตำบลบางพระอำเภอเมืองฉะเชิงเซานะครับ
เห็นเลยล่ะฮะว่ารถพ่วงสิบแปดล้อคันนี้เสียหลักครับ
วิ่งตกข้างทางและพุ่งตรงมาเลยฮะ
ตรงมาเรื่อยตรงมาแบบนี้แล้วก็ชนเสาไฟฟ้าก่อน
และท้ายที่สุดมาชนอัดกำแพงปั๊มน้ำมันจนกำแพงพัง
พังเสียหายเหมือนกัน เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทรารีบนำอุปกรณ์ตัดถ่างมาช่วยเหลือนะครับ
ซึ่งก็พบว่าคนขับรถพ่วงก็คือนายสมชายอายุห้าสิบสามปีเนี่ย
ติดคาซากรถแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
จากการสอบถามเพื่อนร่วมงานของนายสมชายบอกว่า
ผู้ตายมีโรคประจำตัวครับก็คือโรคลมชักแล้วก็โรควูบ
คาดว่าขณะเกิดเหตุนั้นน่าจะมีอาการของโรคที่กำเริบขึ้นมา
นี่ครับคุณผู้ชมฮะฟังแล้วเกิดคำถามชวนคิดขึ้นมานะครับว่า
คือการเป็นโรคประจำตัวเนี่ยนายจ้างเองก็ไม่ควรจะปล่อยให้ขับรถแบบนี้
โดยเฉพาะรถบรรทุกใหญ่นะครับ
ทางบริษัทขนส่งทางนายจ้างน่าจะมีการตรวจสอบที่เข้มงวด

เพราะถ้าเกิดอาการกำเริบตอนที่ขับรถอยู่บนท้องถนน

อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้ากว่านี้ก็ได้นะครับ
จากเรื่องราวบนท้องถนนมาเตือนภัยเรื่องอื่นกันบ้างคุณผู้ชม
เรื่องของขโมยขโจรในยุควิกฤตเศรษฐกิจอะไรแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะร้านขายของชำ
มักจะตกเป็นเหยื่อของขโมยขโจร
ที่เข้ามาขโมยของภายในร้าน
คราวนี้กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะครับ
นี่ฮะเป็นภัยสังคมที่เกิดขึ้นกับร้านค้าขายของชำ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบแปด ธันวาคม

บริเวณริมถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สายลำปางงาวพยาว
ที่อำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ
โดยร้านนี้นะครับมีชื่อร้านว่าร้านป้าเฉง
คนร้ายใส่เสื้อกันหนาวสีเทาแขนยาวกางเกงยีน
หมวกกันน็อกขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ
ตอนแรกก็ทำทีทำท่าเหมือนเป็นลูกค้าแล้วครับ
มาซื้อของโดยที่สั่งของและไม่ลงจากรถนะครับ

ขี่รถเข้ามาคว้าตระก้าใส่เงิน
แล้วก็ขี่รถหลบหนีไปเลยอย่างรวดเร็ว
ชาวโซเชียลที่ลำปางก็ช่วยกันแหละฮะ
ในการที่จะแจ้งเบาะแสตามล่าหาคนร้ายบรายนี้นะครับ

แล้วก็ภาพของรถจักรยานยนต์คันก่อเหตุให้เห็นชัดเจนเลย
ท้ายที่สุดนะฮะเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม
คนร้ายถูกจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
คนร้ายก็คือนายนรงศักดิ์อายุสามสิบแปดปี

พบว่าก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถจักรยานยนต์คันที่นำมาก่อเหตุ
โอ้โหก็ไปขโมยเขามาเช่นกันนะครับ
งานนี้เรียกว่าขโมยทรัพย์ขโมยซ้อนจริงนะฮะ
ก็ต้องถูกจับกลุ่มดำเนินคดีต่อไปนะครับ

เรามาดูเรื่องของพิธีแล้วก็ประเพณีแปลกกันบ้างนะครับ
คราวนี้เป็นงานฉลองเมนใหม่
คุณผู้ชมฮะที่จังหวัดสุรินทร์เขาต้องจัดพิธีแบบนี้
บอกว่าเวลาการสร้างเมนใหม่ขึ้นมา
ก็ต้องมีพิธีชาปนกิจหลอกขึ้นมา
เพื่อเป็นการป้องกันอาถรรพ์นั่นเองนะครับ
พาคุณผู้ชมไปที่วัดเขาโต๊ะที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ไปดูพิธีกรรมสุดแปลกที่มีชื่อว่าเผาตาเจ๊กใหญ่กล้วย
โดยลักษณะงานคล้ายกับการจัดงานศพ
จัดงานชาปนกิจจริงเลยนะครับ
แต่จริงแล้วเป็นงานชาปนกิจหลอกครับ
เป็นการนำกล้วยมาแทนศพของคนตาย
ตั้งแต่การคลุมผ้าต้นกล้วย
แล้วก็มีแขกเรือมาร่วมงานนะครับ
มีการตั้งสวดเลยจนนำกล้วยใส่ในโลง
จากนั้นก็เคลื่อนลงใส่เมนหลังใหม่

เหมือนงานชาปนกิจทั่วไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะแต่จริงแล้วนะครับงานนี้ถือว่าเป็นพิธีกรรมที่ชาวบ้านมีความเชื่อบอกว่า
ถ้าไม่ได้จัดพิธีกรรมแบบนี้
แล้วอยู่จะนำศพคนตายมาเผาจริงเลย
วิญญาณของคนตายจะย้อนกลับมาหาท่านเจ้าอาวาส
และจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับชุมชน
ชาวบ้านก็เลยต้องมีการเผาต้นกล้วย
ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นการเผาร่างของคนตายนะครับ
ซึ่งต้นกล้วยยังมีน้ำอยู่ข้างในลำต้น
ก็เปรียบเสมือนเลือดของคนตายอีกด้วยนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นการทดสอบเตาใหม่
ทดสอบเมนใหม่ไปด้วยในตัวนะครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นพิธีกรรมสุดแปลก

คุณผู้ชมฮะพระธาตุองค์ใหญ่เนี่ย

แต่ที่นี่สามารถที่จะสร้างพระธาตุได้

เรียกว่าพระธาตุทันใจจริงนะฮะ
พาคุณผู้ชมมาที่วัดพระพุทธวิชิตมารนะครับ
ตำบลร้องเข็มอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่
ที่นี่เขามีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ครับ
มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานนะครับ
นั่นก็คือการจัดสร้างพระธาตุทันใจ

โดยเริ่มพิธีบวงสวงตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
จากนั้นเข้าสู่ช่วงของการวางศิราเริก

เขาใช้วิธีการเหมือนบ้านน็อกดาวน์เลยคุณผู้ชม
คือการหล่อชิ้นส่วนเป็นชั้นไว้ก่อน
จากนั้นก็ใช้เครนยกแต่ละชั้นแต่ละชั้นเนี่ย

ทำทีละชั้นทีละขั้นทีละตอนแบบนี้
จนสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นพระธาตุหรือเจดีขนาดใหญ่ครับ
และมีการอัญเชิญมวลสารมงคลจากวัดต่าง
มาบรรจุภายในพระธาตุทันใจด้วย
พระเจ้าทันใจที่จัดสร้างขึ้นด้วยนะครับ

แล้วก็เป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์จริง
ที่แสดงถึงความเชื่อความศรัทธาของเหล่าศิษยานุสิตของวัด
ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการจัดสร้างขึ้นนะครับ
จากภาคเหนือพาไปท่องอีสานกันบ้างนะครับ
ช่วงของการเก็บเกี่ยวเสร็จสิ้นไปแล้ว
โดยเฉพาะการเก็บเกี่ยวข้าวนะฮะ
ดังนั้นคุณผู้ชมในช่วงนี้จะเป็นช่วงของงานบุญกันแล้ว
ดังนั้นชาวอีสานชาวอุดรเขามีการจัดสร้างเจดีรวงข้าว
สวยงามมากแปลกตามาก
สวยขนาดไหนให้ไปดูภาพกันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเห็นเจดีรวงข้าวเหล่านี้ไหมครับ
ชาวบ้านเขาร่วมกันอนุรักษ์สืบสารวัฒนธรรมประเพณีกันนะฮะ
โดยชาวอีสานเขามีคำว่าฮีดสิบสองคลองสิบสี่
นั่นก็คือประเพณีในการทำบุญในสิบสองเดือน
แล้วหนึ่งในฮีดสิบสองก็คือฮีดเดือนยี่ครับ
ที่เรียกว่าประเพณีบุญคูณลานบุญกุ้มข้าวใหญ่
เป็นการทำบุญแล้วก็ทำพิธีเกี่ยวกับข้าวนะครับ
หลังจากที่มีการเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็จะเอาข้าวมานวด
แล้วก็กองรวมกันบนลานเรียกว่าบุญคูณลาน
ก่อนจะนำข้าวขึ้นยุ้งฉาง
นิมนต์พระมาสวดเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
ส่วนบุญกุ้มข้าวใหญ่ก็คือการนำข้าวเปลือกที่นวดได้
และมีการถวายข้าวเปลือกให้เป็นสมบัติของวัด
เชื่อว่าจะได้กุศลแรงกล้านะครับ
และที่วัดนาคาเทวีบ้านนาขาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้นะครับ
ชาวบ้านเขาเลยจัดงานทำบุญเบิกฟ้า

ช่วยกันประดิษฐ์เจดีรวงข้าวสีทองกลางลานวัดแบบนี้
มีรูปปั้นพระแม่โพศพแล้วก็หุ่นนักศัตริย์แปดตน
ปัจจุบันนะฮะงานประเพณีแบบนี้ก็หาดูได้ยากแล้วนะครับ
เพราะว่าชาวนาเลิกเกี่ยวข้าวหันมาใช้รถเกี่ยวแทนนะครับ
แต่ยังสามารถที่จะหาชมประเพณีที่งดงามนี้ได้

โอ้โหจากเที่ยวถิ่นไทยเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีไปแล้วนะครับ
พาคุณผู้ชมไปจิบกาแฟกันบ้าง
ต้องบอกว่าไปสวนกาแฟที่นี่จะไม่ผิดหวังกับกาแฟรสชาติดี
เพราะสวนกาแฟที่นี่คว้ารางวัลระดับประเทศนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเราเอาใจคอกาแฟกันบ้างนะครับ
พาไปดูสวนกาแฟที่คว้ารางวัลระดับประเทศนะครับ
นั่นก็คือสวนกาแฟลุงไข่บายเด็กบ้านนอกเพียงพอนั่นเอง

หลายคนอยากไปที่นี่เพราะจะไปชิมกาแฟที่หอมกลุ่น
โดยที่สวนลุงไข่แห่งนี้นะครับตอนนี้ลุงไข่วางมือแล้ว
แต่ว่ามีทายาทลุงไข่ก็คือคุณธนาศิษย์มารับช่วงต่อครับ
ในการทำสวนกาแฟสายพันธุบัสต้า
ซึ่งกาแฟที่นี่ปลูกแบบออร์แกนิคไม่ใช้สารเคมีนะครับ
แล้วก็มีความพิธีพิถันในการดูแลเป็นอย่างดี
จนสามารถคว้ารางวัลสุดยอดกาแฟไทยปี สองพัน
ครองได้แบบสบายเลยนะครับ
ชุมพรถือว่าเป็นแหล่งปลูกกาแฟโลบัสต้าที่เยอะที่สุดในเมืองไทย
เพราะว่ามีความสูงจากระดับน้ำทะเลไม่เกินเจ็ดร้อยเมตร
อากาศที่นี่คือร้อนชื้นอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ องศา
ทำให้ได้กาแฟที่เข้มข้นหอมอร่อยนะครับ
สวนลุงไข่เริ่มปลูกกาแฟมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
โดยปลูกร่วมกับยางพาราแล้วก็ปาล์มน้ำมัน
ปัจจุบันนั้นปลูกกาแฟประมาณสิบไร่มีเจ็ดร้อยห้าสิบต้นนะครับ
ลับก็คือการเลือกเก็บแต่ผลกาแฟที่สุก
แล้วก็นำมาผ่านกระบวนการมากมายฮะ
คัดเลือกแล้วก็บ่มจนได้กาแฟที่คว้ารางวัลมาได้นั่นเองนะครับ
ใครสนใจติดต่อไปได้นะครับ
เราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ช่องทางติดต่อให้คุณผู้ชมได้เห็นแล้วหน้าจอนะครับ
คุณผู้ชมมาดูความน่ารักของเจ้าแมวเหมียวเป็นลูกแมวนะฮะ
โอ้โหลูกแมวตัวนี้ชอบเหลือเกินชอบอะไรให้คุณผู้ชมไปดูเองนะครับ
เพราะว่าเขากำลังนั่งจดจ้องอยู่นะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเจ้าหมูตุ๋น ชื่อเป็นหมูเลย
แต่จริงไม่ใช่หมูนะฮะเพราะว่าเป็นน้องแมวอายุห้าเดือนครับ
เรียกว่าเป็นแมวติดทีวีชอบดูหนังชอบดูทีวีจริง
พอเจ้าของเนี่ยเปิดทีวีปุ๊บโอ้โหเจ้าหมูตุ๋นเนี่ยไม่ไปไหนครับ
จ้องหน้าจออยู่ตรงนี้เลยและเจ้าหมูตุ๋นเนี่ยน่ารักขนาดนี้
โอ้โหเจ้าของเนี่ยรักตายเลยนะฮะ
เจ้าหมูตุ๋นเป็นแมวน้อยวัยห้าเดือนนะครับอยู่ที่อำเภอบางสะพานน้อย
จังหวัดประจวบคิริขันเจ้าของก็คือคุณชนาการนะครับ
คุณชนะการเล่าให้ฟังบอกโอ้โหขอเจ้าหมูตุ๋นมาจากเพื่อน
เอามาเลี้ยงไว้แล้วจะให้นอนในห้องนอนด้วย
พอตอนกลางคืนนะคุณชนะการเปิดทีวีจะดูหนังให้สบายอารมณ์สบายใจซะหน่อย
สังเกตเห็นเจ้าหมูตุ๋นเอ้ามันก็นั่งจ้องทีวีไม่ไปไหนเหมือนกัน
สบายอารมณ์สบายใจเขาเหมือนกันนะครับ
ก็เลยรู้ว่าแม่ที่แท้แมวก็ติดทีวีได้เหมือนกันนะครับ
พักกันครู่เดียวแต่ช่วงหน้าพาคุณผู้ชมเตรียมพร้อมในการที่จะรับปีขานหรือว่าปีเสือนั่นเองที่จังหวัดแพร่ครับคุณผู้ชมฮะ
เขาจะมีเทศกาลท่องเที่ยวประจำปีขานจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันนะครับ
คุณผู้ชมฮะอีกไม่กี่วันจะเข้าสู่ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ
ปีหกห้าเนี่ยคือปีขานปีเสือน้ำเสือไม่ดุเท่าไหร่นักนะครับ
แต่เราก็ต้องระมัดระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกันแต่ทีนี้ที่จังหวัดแพร่เขาพร้อมฮะ
พร้อมอะไรรู้ไหมฮะพร้อมในการท้าชนปีเสือเลย
จัดกิจกรรมท่องเที่ยวตลอดปีเสือแต่กิจกรรมท่องเที่ยวจะเป็นอย่างไรให้คุณผู้ชมเนี่ย
ไปดูกันนะฮะ ช่วงนี้หลายคนเนี่ยฝากความหวังเรื่องของปากท้องและเศรษฐกิจไว้กับการท่องเที่ยวนะครับ
แม้ว่าแม่เจ้าโอมิครอนกำลังสร้างความปั่นปวนระลอกใหม่ก็ตาม
แต่เขาบอกว่าเมืองไทยเนี่ยไม่หวั่นฮะและหนึ่งในจังหวัดที่ประกาศตัวว่าปีหน้าพร้อมท้าชน
จะปูพรมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมการท่องเที่ยวตลอดทั้งปี นั่นก็คือจังหวัดแพร่นั่นเอง
ยังไงนี่ผู้ว่าประกาศกล้องออกมาเลยนะครับ
ขอเชิญชวนพี่น้องทั่วประเทศไทย

สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีเสือปีขาล
ที่จังหวัดแพร่เขารวมพลคนปีเสือ
ไปแล้วจะมีความสุขสมหวัง

เพราะว่าท่านผู้ว่าท่านชื่อสมหวัง

เพื่อจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเนี่ย

ดังนั้นใครมีโอกาสก็ต้องแวะไป

โดยเฉพาะที่นี่คุณ พระธาตุช่อแห่ฮะที่เป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีขานเลยนะฮะ
และจังหวัดแพร่เนี่ยเขาก็เชิญชวนให้มากราบศักระบูชาพระธาตุช่อแห่ที่นี่
โดยเฉพาะคนที่เกิดปีขานก็ตรงปีพอดีนะครับ
แล้วก็จังหวัดแพร่เขาเตรียมกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นช่วงเดือนมกราคมที่จะสู้เสือแบบนี้
บอกว่าทีมเสือสมหวังต้อนรับปีใหม่ประกาศพร้อมท้าชนกับปีเสือ
ส่งเสริมการท่องเที่ยว และก็สร้างเศรษฐกิจชุมชนในพื้นที่ของจังหวัดแพร่ด้วยนะครับ

ลำใจเวียงภูกามยาวกันแล้วนะครับ โดยกาดหรือตลาดแห่งนี้นะครับจะจัดขึ้นทุกวันศุกร์ตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึงประมาณ สองทุ่ม บริเวณสะดือเมืองภูกามยาว ที่ว่าการอำเภอเมืองพะเยาหลังเก่านะครับ ก็จะมีร้านรวงต่างๆมากมาย ที่สำคัญมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรม และการเสวนาเรื่องเล่าย้อนรอยครับ และกิจกรรมต่างๆฮะเรียกว่าจะถูกใจทั้ง
กิน สายช็อป สายท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ก็ต้องเชิญชวนแล้วครับไปเที่ยวกันนะฮะที่กาดวัฒนธรรมลำใจที่เวียงภูกามยาวที่จังหวัดพะเยานั่นเองนะครับ
ส่วนสายท่องเที่ยวธรรมชาติต้องไปที่นี่คุณภูหินร่องกล้าพาไปดูช่วงของใบไม้เปลี่ยนสีคุณผู้ชมใบไม้สีแดงเต็มต้นเลยนะฮะต้องบอกว่าช่วงพีคของใบไม้เปลี่ยนสีคือช่วงนี้จริงๆนะถ้าไปหลังช่วงนี้เนี่ยอาจจะพลาดโอกาสในการไปถ่ายรูปกับใบไม้เปลี่ยนสีก็ได้นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมฮะเราพามาที่ภูหินร่องกล้าที่จังหวัดพิษณุโลกกันนะครับถือว่าเป็นนาทีทองจริงสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยว
ชาติและมาดูช่วงของใบไม้เปลี่ยนสีเป็นเทศกาลใบไม้สีแดงที่ภูหินร่องกล้านะครับใบเมเปิ้ลเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีแดงและก็ร่วงลงมาย้อมผืนป่าให้กลายเป็นพรมแดงนี่ ไปที่หน่วยพิทักษ์น้ำตกหมันแดงที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับตอนนี้อย่างที่เห็นแล้วฮะนักท่องเที่ยวนี่คึกคักเลยแห่กันมาถ่ายรูปสวยๆนะครับเพราะอย่างที่บอกคุณผู้ชมช่วงนี้เป็นช่วงพีคจริงๆมีเวลาแค่ประมาณ สองถึง
สัปดาห์ที่จะได้เห็นภาพใบเมเปิลสีแดงแล้วก็ร่วงลงพื้นแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นใบเมเปิลสีแดงแบบนี้ในช่วงกลางเดือนธันวาคมไปจนถึงสิ้นปีเท่านั้นนะครับใครมีโอกาสต้องแวะไปถ่ายรูปสวยๆกันไปถ่ายมาแล้วช่วยกันแชร์ด้วยนะฮะ และต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ารายการของเราในสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมห้ามพลาดเลยเพราะเราจะพาไปเช็คดวงต้อนรับปีขานกันกับอาจารย์ช้างหมอช้างทศพรศรีตุลานั่นเองนะครับ ในเรื่องภัยธรรมชาติ
ด้วยทรายเม็ดละเอียดแล้วก็น้ำที่ใสเป็นสีฟ้าคลามจริง
โอ้โหบรรยากาศแบบนี้อยากชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวทะเลที่ภาคใต้กันนะครับ
กลับมาเจอกันได้ใหม่ในรายการเล่าสู่กันฟังเสาร์และวันอาทิตย์หน้าครับ
วันนี้ลาคุณผู้ชมสวัสดีครับ
อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง